คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้มันก็คงจะตอกย้ำคำพูดนี้
อย่างชัดเจนว่าจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้กับลูก
คิดให้ดีคิดให้ดีเพราะว่าแน่นอนมันเป็นหนังหุ้มเหล็ก
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับเจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรี

จากเหตุการณ์เรื่องของขับบิ๊กไบท์ไปชนกับราวสะพาน
แล้วก็คอขาดเลยเสียชีวิตนะฮะ
เขาบอกว่าใจหายแวบทุกครั้งที่ลูกสตาร์ทรถ
แต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงนะฮะ
แน่นอนเหตุการณ์นี้คนในวงการบันเทิงก็ร่วมไว้อะไรกันนะครับ

ผู้เสียชีวิตก็คือคุณโน๊ตครับ
อายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นลูกชายคนสุดท้องของนายประเสริฐพงธนานิกร
หรือว่าดีเจระยะอายุเจ็ดสิบสองปี
ซึ่งเป็นเจ้าของค่ายเพลงรถไฟดนตรีนะ

ชนกับราวกั้นสะพานข้ามแยกครองตัน
ถนนเพชรชบุรีตัดใหม่มุ่งหน้าพัฒนาการ
แขวงและเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครเมื่อวันก่อนนะครับ

ศีรษะขาดออกจากตัวเลยนะครับ
แล้วก็มีหมวกกันน็อกครอบอยู่อีกทีหนึ่ง
แล้วก็ต้องขออภัยนะคือ
ตาคุณโน๊ตยังคงไม่หลับลงไปนะ
ยังคงลืมตามองอะไรบางอย่างอยู่นะฮะ
แล้วก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจนะครับ
โดยดีเจมรยาพ่อของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุ
คุณผู้ชมพอไปเจอนะคือคนเห็นเห็นร่างของลูกชายแล้ว
แล้วตัวกับศีรษะมันแยกออกจากกันซุดเลยนะ
ร้องไห้แทบขาดใจเอามือเนี่ยค่อยเอื้อมไปแตะที่หมวกกันน็อก
ที่เปื้อนเลือดที่มีศีรษะลูกอยู่เนี่ยค่ะ
แล้วก็บอกว่าคือไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
ภาพนี้มันภาพที่แบบสลดใจมากคือเอามือเอื้อมไปแตะ
เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วก็น้ำตาไหล
เขาบอกว่าคืนที่เกิดเหตุไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ว่าลูกไปไหนเพราะว่าอยู่คนละบ้านกัน
มารู้เรื่องเพราะมีเพื่อนบ้านบอกว่าเอ๊ะเห็นข่าวอะ
เห็นขับรถผ่านแล้วคล้ายกับรถของลูกจังเลย
เกิดอุบัติเหตุบนบนสะพานข้ามแยกครองตันอะ
แล้วโทรศัพท์ไปหาลูกลูกก็ไม่รับสาย
ก็เลยเอกใจว่าจะใช่หรือเปล่าด้วยความที่แบบ

แต่ก็เดินทางไปดูสุดท้ายเจอกับสิ่งที่
กังวลมาตลอดว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้น
คือเขาเป็นห่วงตลอดแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ
ไปดูภาพวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะนี่ฮะ คือกล้องจับแทบไม่ทันว่าเป็นรถสีอะไร
เป็นใครขับคือเฟี้ยวไปอย่างนี้ไปเลยฮะ
ถ้าเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบกับคันที่ประสบเหตุเนี่ย
ไวมากเลย ไวมากไวมากด้วยความเป็นรถบิ๊กไบท์ด้วย
แล้วก็ขึ้นสะพานข้ามแยกครองตันไปค่ะแต่ว่าจุดที่เกิดเหตุ

คือสะพานข้ามแยกคลองตันคลองตันตรงนั้นเนี่ยดิฉันเคยใช้สะพานนี้นะ
พอโค้งซ้ายไปปุ๊บมันหักขวาเลย
พอไปด้วยความเร็วมันเบรกไม่ทันมันเอาไม่อยู่
สุดท้ายก็นี่แหละค่ะพุ่งชนราวสะพานนะ
แล้วตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบนะมีระยะเบรกด้วยนะ
แค่สองเมตรเท่านั้น ค่ะ นิดเดียวแล้วก็ชนเลย
สันนิษฐานว่าผู้ตายก็คงขับรถมาด้วยความเร็วมากแล้ว
พออย่างที่คุณบอกว่ามันโค้งปุ๊บแล้วโค้งอีกทีหนึ่ง

ก็เห็นร่องรอยของการเบรกยาวไปนิดเดียวสักประมาณสองเมตร
แล้วก็ชนกับราวกั้นของสะพานเลย

แล้วก็ร่างกระเด็นไปชนกับราวสะพานจน
ทำให้ศีรษะหลุดออกจากร่าง

แต่ว่าตำรวจยังไม่ตัดประเด็นที่ว่า
อาจจะมีรถคันอื่นไปเฉียวชนหรือเปล่า

นักงานสอบสวนจะเร่งตรวจสอบภาพจากมุมอื่นใกล้เคียงอีกครั้งว่ามีรถที่ไปเฉียวชนรถของคุณโน๊ตหรือเปล่า
และก็หลังการเสียชีวิตของคุณโน๊ตซึ่งเป็นทายาทคนสุดท้องของค่ายเพลงรถไฟดนตรีแน่นอนนะฮะ
มีเพื่อนในวงการบันเทิงวงการเพลงก็ไปร่วมไว้อะไรผ่านทางเฟซบุ๊คเยอะมาก
โดยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี้ย คุณโน๊ตเนี่ยนะมีการเขียนข้อความบอกว่า เออ
เมื่อเพื่อนอยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วกูล่ะต้องไปไหน
มันก็มีนัยยะอะไรบางอย่างในข้อความที่เขาโพสต์เอาไว้แบบนั้นนะฮะ
ก่อนหน้านี้วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะเป็นวันครบรอบอายุสามสิบเจ็ดปีของคุณโน๊ต
เจ้าตัวก็มีการโพสต์ภาพขณะที่ตัวเองนั้นกำลังขมักเขม่นอยู่กับการซ่อมรถ
แล้วก็แต่งรถบิ๊กไบท์นี่เลย
ข้อความเขียนว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วไหนเจ้าของจุดนี่ไง
แล้วไหนพนักงานจุดก็นี่ไง
อ้าวล่ะใครขับรถจุดก็นี่อีกไง
หมายถึงตัวเขาเองอะนะ บ้าแล้วใครจะยกของอะจุดจุดจุดก็นี่แหละยกคนเดียวฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ต้องทำได้ทุกอย่างดีไปให้สุดสู้ต่อไป
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีกว่าเดิมนะฮะ

ขณะที่พ่อของเขานะฮะก็เคยโพสต์เรื่องราวเมื่อหลายปีก่อนนะฮะ
มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับลูกชายเหมือนกัน
คุณโน๊ตเนี่ยรถล้มไปครูดกับถนนทับกระดูกข้อเท้าแตกแล้วก็เป็นห่วงกลัวว่าอาการจะหนักขึ้นกับขั้นที่อาจจะมีขาข้างใดข้างหนึ่งถูกตัดทิ้งไปเพราะว่าลูกชายนั้นก็ยังต้องมีชีวิตดำเนินต่อไปนะครับ
ข้อความที่คุณพ่อโพสต์ไว้เมื่อ สี่ห้า ปีก่อน บอกว่าลูกคงไม่รู้หรอกทุกครั้งที่ได้ยินเสียงสตาร์ทมอเตอร์ไซค์บรึ้นพ่อใจหายแวบเลยแล้วก็ภาวนาในใจทุกครั้งขอให้พระคุ้มครองลูกด้วยแต่ไม่เคยห้ามเขาเลยนะเขาโตแล้วอยากทำอะไรก็ต้องคิดต้องระวังดูแลตัวเองได้แต่เตือนว่าอย่าประมาทนะลูกอย่าประมาทนะลูกและ ก็หวังว่าเขาจะไม่ ค่ะ
ก็คือคุณไอซ์ปรีชยานะคะได้โพสต์ภาพเป็นภาพเก่าๆในช่วงที่เป็นเด็กด้วยกัน
คือเป็นญาติกันนะพงธนานิกรนามสกุลเดียวกันเลยนะคะคุณไอซ์ปรีชยาเนี่ยนะคะ
ภาพนี้ได้โพสต์ไว้พร้อมกับข้อความเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าแปลได้แบบนี้นะคะ
เราไม่ได้โศกเศร้าแค่ในเวลาที่บุคคลอันเป็นที่รักจากไป
เรายังอาลัยถึงช่วงเวลาในอดีตอนาคตและปัจจุบัน
เพราะคนที่เรารักนั้นเขาเป็นมากกว่าแค่โมเมนต์ใดโมเมนต์หนึ่ง
ขอให้สู่สุขตินะคะพี่โน๊ตพัฒนารินติดแฮชแท็กด้วยนะคะ
ครอบครัวพงธนานิกรค่ะ อืม
สำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลจะจัดขึ้นที่วัดท่าทองสาราสี่นะคะ
โดยพิธีรดน้ำศพจะจัดขึ้น ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้วันพรุ่งนี้
นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปและจะตามมาด้วย

ขณะที่พิธีชาปนกิจวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม สิบเจ็ด นาฬิกาค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งนะคะ
จะผ่านวันเกิดของผู้ตายมานะครับ